เดี๋ยวพาทั้งเชอรี่ทั้งก๊อฟและคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่าก่อนที่จะเป็นเมื่อคืนกลางวันและช่วงเย็นๆ
วันจ่ายคนไปซื้อของเตรียมจะมาไหว้เจ้าไหว้วันพระบุรุษค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตาร์ค่ะถือเป็นตลาดขายปลีกส่งขนาดใหญ่อยู่ในอำเภอเมืองเลยนะ
ชาวไทยเชื้อสายจีนออกมาซื้อของเส้นไหว้เทพเจ้าบรรพบุรุษกันคึกคัก
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาบอกโอ้โหเตรียมของมาขายกันเต็ม
เพราะอะไรก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไป
ปี สาม ปีที่ผ่านมาเราประสบภาวะเรื่องของโควิด สิบเก้า
ช่วงนั้นคนหายหมดเลยลูกคงลูกค้าหาย
ปีนี้กลับมาคึกคักแม้ราคาสินค้าจะสูงขึ้นก็ตาม
แต่คนออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติแล้ว
มาซื้อของกันเขาบอกว่าโดยเฉพาะพวกขนมถ้วยฟูนะ
ก็มีราคาหลากหลายแหละถ้วยฟูเนี่ยร้อยยี่สิบบาทไซส์ใหญ่

ขนมเทียนตอนนี้กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วพวกหัวหมูไก่ต้มล่ะเขาบอกว่ายอดสั่งเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะคะ
อย่างหัวหมูนี่ก็มีราคาตั้งแต่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท
ไก่ต้มตัวละ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ บาท
ผักสดก็ถือว่ายังโชคดีราคาไม่ได้ปรับสูงมากนักนะคะ

อันนี้ที่ระยองพาไปที่ลบบุรีอีกที่ก็แล้วกันนะคะ
บรรยากาศคึกคักไม่แพ้กัน
สินค้าหลายอย่างอย่างที่ขวัญบอกนะมันปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อย
แต่บางรายการอย่างเช่นพวกกระดาษไหว้ทูบเทียน
ราคาเหมือนปีที่แล้วมีแต่ประทัดนั่นแหละ
ราคากล่องที่เขาบอกว่าราคาเพิ่มขึ้นนิดนึง
แล้วก็จะมีพวกหมูสามชั้นต้มนะคะเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็จะมีเป็ดเป็ดเขาบอกตัวละสามร้อยห้าสิบบาท
ไก่ต้มก็ตัวละใกล้กับระยองเลย สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ บาท

ผลไม้มงคลโอ้เมื่อวานไปซื้อเหมือนกันนะ

ขึ้น กล้วยนะเขาบอกกล้วยที่นี่นะหวีละหนึ่งร้อย
ส้มส้มล่ะส้มเมื่อกี้คุณบอกส้มแพงใช่ไหม
อันนี้เขาบอกว่ากิโลละเจ็ดสิบถึงเก้าสิบ

โอ้นะเอาเถอะปีนึงมีครั้งหนึ่งเนาะ

เช็คราคงราคากันให้ดีก่อนนะคะ
จะได้วางแผนการใช้จ่ายกันไปด้วย ใช่ค่ะ